ฉันก็มีคำถามเด็ดเยอะ

ทำไมตอนซื้อด้วยกันน่ะก็อยากได้ไม่ใช่เหรอ
ผู้ชายก็บอกอย่างนี้อยากจะมีรถแบบว่ายุโรปขับไปกองถ่ายไม่ใช่เหรอ
ได้ดูดีอะไรอย่างเงี้ยคือคุณไอเอ๊อะขับรถไม่เป็นอ่า
ขับรถไม่เป็น แล้วก็ปรากฏว่า เออก็ต้องนางก็ต้องมีคนขับ
เนื่องจากนางเป็นคนขับรถไม่เป็น ขับรถไม่เป็นแต่อยากได้รถยุโรป
ก็คือเขาบอกแต่คุณไอเอ๊ก็พูดอีกแบบนึงเขาบอกเดี๋ยวก่อนนะ
คนที่อยากได้รถน่ะไม่ใช่เขานะฝั่งผู้ชาย
ไปดูภาพตอนจักรีนวันวานยังหวานอยู่มีเสียงไหมลูกแม่ฉันชอบจังเลย

เจอร์ ใช่ใช่ จะไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ
ไปมาแล้วนะ เขาใหญ่เพิ่งกลับมา ไปมาแล้วฮะ งง
ใหญ่ไหมคะ สนุกวะ เขาได้เด้อ
ชอบฮะใหญ่ อะไร อะ

คือเอาง่ายนางก็
เอารถไปคืนแต่นางเก่งกว่าอังไปจอดไว้ที่โรงพัก
นางก็พูดอยู่แล้วเอารถอยู่ที่โรงพักไง
คือง่ายนางบอกว่านางไม่ไม่ส่งต่อค่างวดค่าเงิดอะไร
อายุห่างกันเมื่อวานไม่ใช่ยี่สิบนะคะหนู
สิบเอ็ดเอ๊ะหนูพูดใหม่ค่ะ สามกับหนึ่งค่ะ สาม
ก็คือเอาง่ายแม่ค่ะ
ไว้
แม่สวัสดี แม่จะเรียกว่าพี่เอ แม่ นี่
มักจะเรียกว่าพี่เอ เมื่อก่อนแม่เขา
บอกเขาอุตส่าห์เรียกพี่เอ ก็แม่

ฟังเสียงสัมภาษณ์แม่สักนิดมีไหมลูก ไม่มี แม่เขานี่แล้วเขาเขาไม่พูดแล้วแม่ ตรงนี้มีเสียงไหมลูกขอหน่อยดิ ของเมื่อวาน
อันนี้ อะมีไหมลูก ขอดูขออันนี้ขอย้อน อ่าดูบรรยากาศ
เมื่อวานนี้ ดันดันเสียงขึ้นหน่อย ดันเสียงขึ้นหน่อย ของเมื่อวานนี้ เราพูดหมดแล้วค่ะ จริงๆคุณแม่มั่นใจขนาดไหนในสิ่งที่เราพูดไปครับว่ามันเป็นความจริงทุกอย่างอ่า ความจริงทุกอย่างค่ะ คือเรารู้อย่างเดียวว่าเออเขาเป็นนักแสดงยังไงก็ ประชาชนต้องเชื่อเขาอยู่แล้วเราเข้าใจเรา เราได้ทำได้แค่นี้ค่ะคือความจริงคือความจริงกฎแห่งกรรมมีจริงค่ะ อ่า จริงๆคุณแม่กลัวประเด็นมันเปลี่ยนไหมครับนอกตอนแรกมันเป็นเรื่อง
เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถแต่ตอนนี้มันมีเรื่องการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับผม คือไม่รู้นะว่าเขาอะไรของเขานะเขาทำอะไรเขา ก็แล้วแต่เขาเขาทำงานเขาปล่อยให้เขาทำ ก็เดี๋ยวเราค่อยคุยกันค่ะ ค่ะ ค่ะ ต้องขอโทษ กันนะคะ หลังจากนี้จะดำเนินการต่อไปยังไงครับผม ศาลก่อนครับ เรื่องรถ ขอเรื่องรถ จริงๆการคุยกันวันนี้ทำให้เคลียร์ได้มากขึ้นไหม คือเอาง่ายๆอดีตแฟนเด็ก

ฟรองก์สุภกิจเนี่ยเขาก็ไปร้องเรียน
ตอนนั้นเขาไปร้องเรียนเพจสายใหม่ต้องรอด
แม่เขาเดือดร้อนเหลือเกินบ้านก็ต้องมาผ่อนเอง

อ้างว่าแม่เอ๊เนี่ยไม่ยอมผ่อนบ้าน
แล้วรถเนี่ยต่อตามสัญญาจนถูกยึด

ปรากฏบอกเอ๊บอกฉันจ่ายไปหมดแล้ว
บอกฉันจ่ายไปหลายล้านแล้วแล้วยังไงอะ

หมายถึงว่ารถเป็นชื่อผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายก็จะไปรีไฟแนนซ์มาเล่นบาคาร่า
ปรากฏว่าผู้ชายบอกเออผมก็เคยเล่นนะครับ
ตอนแรกปฏิเสธก่อนแต่สักพักนึง

อะไร เสียงเสียงบัคระ ขออีกทีได้ไหมเสียงขอเสียง ขอเสียงอีกที ฮะ โป๊ะอะเธอ โป๊ะเหรอ ไม่ใช่เสียงบัคระนะ ปรากฏหลังจากนั้นปุ๊บแม่

นี้ยิ่งกว่าโป๊ะอันนี้แตกเลย
ไม่เขาบอกใครก็เล่นหวย ใครเอ๊ก็นั่ง
แม่นะ แปลว่าแม่เป็นแม่แม่ขายเหรอ แม่ขาย ฮะ ก็ไม่รู้ ใช่ ไม่รู้
นั่นนางเก่งกว่า นักแสดง อันนี้แม่นะนี่แม่นะ
ย้อนอยู่ ยังย้อนอยู่ มันยังเหลือเวลาเยอะ นะ
ปรากฏวันนี้นะฮะพันธุ์ตำรวจโทสุชัยแสงส่อง
เขาเปิดเผยว่าฟรองก์ก็มาแจ้งกับพนักงานสอบสวนว่า มีการยักยอกทรัพย์ก็คือรถที่เขาผ่อนอยู่เป็นชื่อของเขาเนาะ
มันหายไปอย่างเงี้ยซึ่งพนักงานสอบสวนลงบันทึกประจำวันเอาไว้ต่อมาเนี่ย
สองกรกฎาคมตัวแทนของเอ๊ชุติมาเนี่ยแม่นางคงติดซ้อมคอนเสิร์ตอยู่
อ๋อใช่ ก็เลยนำรถหรูบีเอ็มสีขาวเนี่ยนะ
มาจอดที่หน้าสพคลองหลวง ซึ่งพนักงานสอบสวนก็แจ้งไปยังฟรองก์ ค่ะ
ว่าตอนนี้ได้รถคืนแล้วนะค่ะให้มาติดต่อขอรับคืนค่ะ
โดยเอ๊ได้รับทราบแล้วก็บอกพนักงานสอบสวนว่า

ส่วนเรื่องป้ายทะเบียนรถด้านหลังที่หายไปเนี่ยขอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าฟรองไม่มารับรถพนักงานสอบสวนก็จะดำเนินการต่อไป
ก็คือรถมันขาดส่งมาหลายเดือนกว่าจะต้องยึด

เขาไม่เอาแล้วงั้นก็ เออ เขายอมเสียเครดิต
คือนางก็บอกว่าเอ๊ะก็บอกเปิดเจอตนเป็นคนผ่อนชำระ
ถ้าว่าฝ่ายฟรองก์กลับทำการรีไฟแนนซ์
ไปเอาเงินออกมาเกือบสี่แสนบาท

เหมือนกับผู้ชายเอาเงินออกไปทำไฟแนนซ์
จนต้องตั้งคำถามว่าเมื่อเธอจะผ่อนเมื่อจะเธอจะผ่อนให้จบเนี่ย
ตามที่ข้อตกลงในรายการว่าจะผ่อนยังไง
อะไรกันแน่ ใช่เพราะว่าเอาไปรีไฟแนนซ์หนี้มัน
ถูกป่ะมันก็ไม่จบไงนึกออกปะล่ะ
ประเด็นบ้านบ้านหลังนี้บ้านหลังเนี้ย
ราคาอยู่สี่ล้านสอง ค่ะ
ล้านสองซื้อมาเป็นเวลากว่าประมาณสองปี
แต่เป็นบ้านของชื่อผู้ชายนะอืมเพราะเอา

อายุน้อยกว่า อายุน้อยกว่าดอกเบี้ยมันจะถูกกว่า
การที่จะผ่อนผ่อนได้นานระยะเวลานานมากกว่า
เขาก็ให้เครดิตนานกว่าเพราะว่าสามสิบปีถูกไหมคะ
เด็กมันยี่สิบกว่าอยู่ผ่อนสามสิบปีก็ยังห้าสิบห้าไง

เป็นแฟนกับเอ๊ชุติมันแต่สิบแปดเถอะ
ถูกไหมแต่แม่เอ๊จะหกสิบแล้วถ้าเกิดธนาคารปล่อยเครดิตให้แม่เอ๊สามสิบปีก็เก้าสิบอะแม่
เก้าสิบ ธนาคารก็เสี่ยงสิเออเขาก็ต้องให้น้องอะอืม เขาไม่ ปล่อยด้วยเขาไม่ปล่อย ด้วยเออใช่ เนาะใช่ไหมล่ะ เขาก็บอกว่าเอ๊ะผู้ชายบอกทำไมเอารถเขาไปซ่อม

เอก็บอกเอ้า อันนี้ไม่รู้เขาพูดในรายการไหนก็เธอไม่มีคนอื่นแล้วฉันจะผ่อนทำไมนะ
อ่าอ่า นะฟังเสียงผู้ชายก่อน ทนายรัชพลเมื่อวานที่เป็นทนายให้น้องฟองเขาขึ้นโพสต์นะแม่อะเนี่ย
ไหนดูสิ เอ ฟรองผมหมดหน้าที่แล้วนะครับ แยกย้ายครับว่ะ เนี่ย อุ้ย ว่าย
น่าจะจบกันแล้วทุกอย่างเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายครับนี่ในคอมเมนต์
จบกันแล้วอะยังไงแม่แยก บายบาย จบ บายบาย อ้าวก็จบไง แปลว่าอะไร
ก็หมายความว่าเขาไม่ไม่ทำให้หรือเปล่าแม่ไม่ได้จบหรือเปล่า
ก็เสร็จแล้วมันจะมันจะมันทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ
วันหนึ่งอะสมมุติวันหนึ่งฉันอยากจะมีแฟนเด็กกว่าสามสิบปีแล้ววันหนึ่ง
เด็กเด็กกว่าไปมีแฟนใหม่แล้วต้องให้เงินต่อเหรอ แต่มันมันมันมันคนละเรื่องหรือเปล่าจริงๆ
มันเรื่องเดียวกันค่ะพี่ มันเรื่องเดียวกันเลยค่ะแต่หนูยังพูดไม่ได้

ไม่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือความสัมพันธ์หรือการโดนจับได้ว่า เออเออเออเออ

ผีเหรอ ไหนพี่มดบอกว่ากุมารทองหายไปไหน
เดี๋ยวก็ไม่ว่าเอาง่ายก็คือนางไปจับได้แล้วนางโกรธ
อายุเท่าไหร่มากกว่าเด็กสามสิบเอ็ดปี
บอกแม่งเอ้ยถ้าแฟนใหม่สวยกว่ากูหน่อยกูจะไม่ว่าเลยอีมด
แก่กว่ากูอีกว่ะ แก่กว่า จับได้ว่าแก่กว่า

ตกใจ ตกใจสิ ตกใจ น่ากลัวตกใจ ตกใจ
แก่กว่า ตกใจอะไรคะ ตกใจว่าแก
คนเรามีลูกตอนยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดก็ถือว่าโอเค
ก็คิดดูว่าถ้าสมมุติอะ ฟ้องก็คือลูกเอได้เลยนะ
ก็แม่เขาก็บอกว่าก็คิดว่าตอนที่คุณเอาลูกเราไปเลี้ย

แม่เป็นคนที่สอง เจ็บปวด
เป็นฉันฉันเอามีดแทงตายกลางโหนกระแสแล้วเอ๊
แรงมาก
แม่ก็บอกว่าตอนที่คุณขอลูกเราไปเลี้ยง
เราก็เหมือนว่าคุณแม่คุณเป็นแม่คนที่สองของเด็ก

เมื่อก่อนนางมาขายแป้งนางก็ต้องขายแป้งขายเปิ้ง อ่าอ่า
มึงใครจะหาว่ากูใช้ไม่จริงก็จริงเถอะ
ทำไมมึงชอบขายแป้งจังเลยในรายการ

เวลากูตื่นมาเจอหน้ากู
โหเฮ้ไม่เคยถูก

ให้ไปออกทุกรายการโอ้ฉันทะเลาะกันทุกทุกรอบเนาะ

ให้คำถามด้วยนี่ไงตื่นเช้ามาบำรุงครีมใหญ่
เลยทาครีมทำไมเอ๊ะทำไมเธอทาครีมเยอะ
ทำไมเธอป่วยเยอะเยอะบอกนี่ใครจะหาว่าฉันแบบว่า

คือฝากคำถามว่าจริงไหมที่ไปรู้ว่าเด็กไปคบคนที่แก่กว่าเราเลยโกรธ

ทำไมกับฉันเธอยังไม่พอใจอีกเหรอ
เธอไปหาคนที่แก่กว่าฉันก็ต้องโกรธอย่างนี้เหรอ?

ขับรถไปด้วยกันเถอะโอ้ตายขับ

เอเอไปเอาเขามาตั้งแต่อายุสิบแปด

วันดีคืนดีไม่ใช่มิ้น

เธอเราน่ะชอบเด็กกว่าใช่ไหมเออฉันชอบเด็กกว่าสิเธอทำไมล่ะ
เราก็ต้องทำใจนะมดดำวันหนึ่งถ้าเขาไปเนี่ยเธอก็ต้องทำใจนะ

แต่เขาบอกว่าเขาคิดว่าวันหนึ่งยังไงก็จะไปแต่ไม่คิดว่าจะไปด้วยการฟ้องร้องเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวอย่างนี้

ในฐานะที่ว่าแม่ปกป้องลูก เพราะว่าในการที่ลูกเป็นคนไปซื้อ
มันก็จะอยู่ในชื่อของ แต่เป็นของเขาไปเลยไง
ใช่แต่หมายความว่าในขณะนี้ยังผ่อนไม่หมดไง
ภายในหนึ่งเดือนต้องออกให้หมด ให้เอาไปได้เฉพาะเสื้อผ้า อะ
ทีวีแอร์ห้ามแตะเอ๊ะถามอ้าวแล้วกูซื้อไม่ใช่เหรอเออนั่นแหละห้ามแตะ
บอกขอสองเดือนได้ไหมขอเวลาแบบว่าหาที่อยู่ใหม่ไม่ได้ให้เดือนเดียว
เข้าใจก็ก็มันก็เป็นประเด็นของอารมณ์ของความเป็นแม่ที่ปกป้องลูกไง

ไม่ใช่ แม่ปกป้องลูกไงใช่ไหมเพราะบางทีมันก็ไม่มีเหตุผลเหมือนกันนะ อ๋ออ๋อ
ในการที่จะปกป้องลูกนะ อันนี้เราเราเข้าใจในประเด็นนั้นในฐานะเป็นคนคนนอกนะ
เพราะว่าในการที่ว่าจะซื้อของแล้วซื้อของอยู่ในชื่อของผู้ชาย
ผู้ชายก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ต้องผ่อนหรอกเดี๋ยวเอ่อเอฟผ่อนเอง
แต่เครดิตตอนนี้เมื่อไม่ผ่อนเนี่ยมันเสียเครดิตลูกของฉัน
อ่าเพราะฉะนั้นแม่ก็ปกป้องก็เข้าใจได้ แต่อื่นๆไม่แน่ใจว่าเข้าใจได้ไหม อืม
ครูเคยไหมอะครูเคยไหมแบบรักเด็กหรือแบบมีคนที่
ไม่ครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่างครูอะครูแบบมีแบบมีเด็กมาติดหรือครูไปติดเด็ก
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีลักษณะแบบนั้น ไม่มีไม่มี ไม่มีเนาะ
ก็เลยเลยถามประสบการณ์ตรงไม่ได้ ไม่มีประสบการณ์ตรงไง